คุณผู้ชมคะมาดูภาพนี้ค่ะไม่น่าเชื่อนะกลางวันแสกสิบโมงสิบโมงกว่า
สุขุมวิทยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วคนก็ยกมือถือมาถ่ายเอาไว้เต็มเลย
ก่อเหตุแบบกลางวันแสกๆเหรอ แล้วคนเดินผ่านไปผ่านมาไม่สนเลยไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
ไม่ใช่คนไทยนะเนี่ย เนี่ยเขาไม่สนใจใครเลย
มาสอน ไม่สนใครทั้งนั้นคนเต็มเลยนะ
ผมไม่เคยเห็นโจรที่ไหนอุกอาจอย่างนี้มาก่อน
หน้าเนอร์ไม่ปิดดูดิ นี่มันกล้ามากนะ
กล้ามากไหมล่ะเอาแฉลงไปเอามีดเป็นมีดทำครัวปลายแหลมอะ
โอ้โห ดูดิ เนี่ยพลเมืองดีเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ หรือว่ามัน
คิดว่ามันมีวิชาพลางตัวอยู่ ไม่รู้
ร่องหนเนี่ยมันกล้าจริง
ตำรวจสอนอคลองตันรวบตัวไว้นะคะ ครับ
ชื่อว่านายซอเซียงตุงแลอายุสามสิบสามเป็นชาวพม่า
ก็คือพลเมืองดีเห็นรอปภเห็นช่วยกันรวบตัวเอาไว้
แล้วแจ้งตำรวจไง นี่ไง อ๋อนี่

ตำรวจนำตัวไปตรวจหายาเสพติด ครับ

แล้วก็บอกว่าที่ทำลงไปเพราะว่า
อยากได้เงินไปจ่ายค่าห้องเช่าเพิ่งตกงาน
แล้วก็ถามว่าเออแล้วทำไมมาก่อเหตุเนี่ยสิบโมงแบบเนี้ย
ก็ยิ้ม ถามอะไรก็ยิ้มอันนี้ยิ้มแต่ไม่ตอบ
ตำรวจไปค้นที่ห้องค่ะไม่เจอยาเสพติดไม่เจออุปกรณ์เสพ ครับ
แจ้งข้อหารักทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์ แต่ตรวจปัสสาวะแล้วม่วงนะคะ
เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยค่ะ
งงไหมล่ะเหตุผลที่ยิ้ม คงเมาอยู่ ถามอะไรยิ้มรวบตัวยิ้ม ครับ
ที่หายาเสพติดที่ห้องไม่เจอเนี่ย กินไปหมดแล้วเสพไปหมดแล้ว